เอาล่ะมาถึงข่าวนี้เมื่อวานนี้หลายคนชอบข่าวนี้
แต่ท่านผู้ว่าขอนแก่นกับผู้เกี่ยวข้องอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นภาพเสมือนเสมือนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง

นี่ครับเหมือนกับเดินอยู่บนนะฮะดวงจันทร์ไหม
ว่าเป็นการร้องเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากนะ
เนี่ยฮะเหมือนกับประเทศไทยได้ขึ้นไปอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์แล้ว
นี่แหละครับนี่คือถนนห้วยโจดหนองหนองโนนะฮะอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
มันเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนดวงจันทร์ระยะทางสามกิโลเมตรได้นะครับ
แล้วคุณผู้ชมฮะถ้าขับรถผ่านไอ้หลุมเล็กแบบนี้ติดกันแบบนี้นะ

นางสาวฉลวยจิตวันสืบนะครับนะครับผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนี้เล่าบอกว่า
โอ้ยถนนสายนี้คุณนักข่าวมันพังมานานแล้วนะ
ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาซ่อมนั่นแหละ
เอาหินคลุกมาเอาหินคลุกมาลง
ฝนตกรถขยี้ไปขยี้มาก็พังอีก

กรมทางหลวงชนบทหรือว่าอบจขอนแก่น
ก็มาทำถนนให้ชาวบ้านใหม่นะฮะ
นายสมศักดิ์จังตระกุลนะครับ

หน้าฝนเนี่ยนะถนนมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อพังหลายที่
ก็ได้ประสานให้แล้วนะอบจขอนแก่นไปดูไปตรวจสอบ
ซ่อมให้ชาวบ้านแล้วก็จัดสรรงบประมาณ
ในการทำถนนในจุดที่พังเสียหายให้ประชาชนเนี่ย
ไปไหนมาไหนเออมันลำบากจริงนะ แบบนี้ นะ ข้ามนี้ไปรอบนึง
ล่าสุดนายวิรัตนาคันชม ช่างขอนแก่นบอกว่า
ถนนเส้นนี้ยอมรับมันพังบ่อยจริง
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่สัญจรเป็นทางลัดกระนวลเนี่ยมาขอนแก่น
มันก็เลยเสียบ่อยพังบ่อยคนใช้เยอะนะ
ช่วงหน้าฝนของทุกปีเจอแบบนี้แหละพอฝนมา
ตอนนี้จัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ล้านบาทเลยคราวนี้เดี๋ยวจะซ่อมแล้วก็ถนนสายนี้นะครับ
โดยจะปรับปรุงเป็นลาดยางแอสฟาลส์นะฮะคอนกรีตด้วย
ส่วนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเนี่ยจะทำยังไงนะฮะ

ที่เบื้องต้นด่วนที่สุดก็พรุ่งนี้ทางอบจก็จะส่งเครื่องเข้าไป
แก้ปัญหาในเบื้องต้นก็คือเอาหินคลุกไปกลบหลุมก่อน
ให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
จากนั้นงบประมาณเข้ามาในปีหกห้านะครับ
ก็เริ่มตั้งตุลาเป็นต้นไปถ้ามีงบประมาณเข้าก็จะรีบดำเนินการ
เป็นกรณีเร่งด่วนก่อนนะครับ
อบจขอนแก่นยอมว่าก็ทราบข่าวจากสื่อมวลชนนี่แหละ

แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องจักรไปซ่อมถนนชาวบ้าน
สัญจรไปก่อนนะฮะ
ก็จะเอาหินคลุกแบบเดิมนี่แหละไปกลบนะฮะ
แล้วเดี๋ยวพองบประมาณมาอะไรมาเดี๋ยวคราวนี้
ทำอย่างที่นำเรียนไปนะฮะทำให้แข็งแรงเลยคราวนี้
เดี๋ยวคราวนี้ดวงจันทร์จะกลายเป็นทางช้างเผือก
โอ้โห ครูวราพรเปรียบเทียบซะ
ยินดีด้วยเดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะคะ